การเผาทำลายงาช้างของกลางครั้งใหญ่ของเคนยาเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา
จากจะเป็นการตัดวงจรไม่ให้มีโอกาส
ในการที่จะลักลอบนำของกลางเหล่านี้กลับเข้าสู่ตลาดอีกครั้ง
รวมถึงเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ให้เห็นว่างาช้างจำนวนมหาศาลนี้
ไม่ได้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากไปกว่าคุณค่า
เมื่ออยู่บนตัวช้างที่มีชีวิต
มันยังสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของประเทศต้นทาง
การค้างาช้างแอฟริกาอย่างเคนย่านะครับ
ที่ต้องการที่จะเห็นการปิดตลาดงาช้างอย่างสิ้นเชิงในประเทศปลายทางด้วย
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณณัฐพร เถาตะกูครับ
นี่คืองาช้าง หนึ่งร้อยห้า ตัน และนอแร็ด หนึ่งจุดสามห้า ตัน
ที่รัฐบาลเคนย่าเผาทำลายเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา
ส่วนใหญ่เป็นของกลางที่ยึดมาได้จากผู้ลักลอบค้าสัตว์ป่า
ในช่วง ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานี้

โดยถือเป็นการเผาทำลายงาช้างครั้งใหญ่ที่สุดในโลก
ช้างแอฟริกามีความแตกต่างจากช้างเอเชีย
ตรงที่ช้างแอฟริกานั้นจะมีงาทั้งเพศผู้และเพศเมียค่ะ
ซึ่งนี่ถือเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ทำให้พวกมันถูกฆ่า
เพื่อเอางาไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ตัวต่อปี
ขณะเดียวกันก็มีการประเมินคร่าวๆค่ะจากผู้เชี่ยวชาญว่า
การได้มาซึ่งงาช้างหนึ่งตัน
จะต้องสูญเสียชีวิตของช้างมากถึง หนึ่งร้อย ตัว
ซึ่งก็หมายความว่างาช้างทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า ตัน
ที่เคนยาเผาทำลายในครั้งนี้นะคะ
มาจากช้างแอฟริกามากถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ตัวค่ะ
ช้างในเคนย่าเหลืออยู่เพียง สามหมื่นห้าพัน ตัว
จากที่เคยมีมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ตัวในช่วงกว่า สี่สิบ ปีที่แล้ว
ส่วนทั่วทวีปแอฟริกาเหลือช้างเพียงแค่ สี่แสนถึงห้าแสน ตัวเท่านั้น
สาเหตุหลักคือถูกฆ่าเอางาไปขายในตลาดเอเชีย

รวมถึงมาเลเซียเวียดนามฟิลิปปินส์และไทย
ที่เป็นทั้งปลายทางหนึ่งและเป็นทางผ่านของการลักลอบค้างาช้างแอฟริกาด้วย
การเผาทำลายงาช้างครั้งนี้
นอกจากจะเป็นการตัดโอกาสไม่ให้งาช้างของกลาง
ลักลอบนำกลับเข้าตลาดอีกครั้งแล้ว
ยังเป็นการแสดงออกให้ทั่วโลกเห็นว่า
งาช้างจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่ออยู่บนตัวช้างที่มีชีวิตเท่านั้น
จูดี้ วาฮุนกู รัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเคนยาระบุว่า
มาตรการแก้ปัญหาที่ประเทศปลายทางใช้
โดยการควบคุมตลาดงาช้างภายในประเทศ

ในขณะที่จำนวนช้างแอฟริกากำลังลดลงเรื่อยๆ
โดยมองว่าหนทางที่ดีที่สุดในการยุติปัญหาการฆ่าช้างเอางา
และป้องกันช้างแอฟริกาศูนย์พันธุ์
คือการปิดตลาดห้ามค้างงาช้างโดยสิ้นเชิง
จันปายองค์สิริวิทยา ผู้จัดการงานรณรงค์ต่อต้านการค้าสัตว์ป่า
ซึ่งร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานในพิธีเผาทำลายงาช้างของเคนย่ามองว่า
การเผาทำลายงาช้างในเคนย่า
ก็สะท้อนว่าแนวโน้มของโลกได้เปลี่ยนไปในทิศทาง
ที่ต้องการยุติการค้างาช้างโดยสิ้นเชิง
ความพยายามของรัฐบาลที่จะแก้ไขปัญหานี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ที่ผ่านมารัฐบาลตัดสินใจว่า
จะพยายามควบคุมตลาดการค้างาช้างในประเทศให้ได้
โดยจะไม่มีการปะปนของงาช้างผิดกฎหมาย
หรืองาช้างเลือดที่เราได้ยินกันเนี่ย

ต้องอาศัยความพยายามของหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงานมาก
ที่จะมาประสานและร่วมมือกัน
ขณะนี้เนี่ยมันผ่านมาประมาณปีหรือสองปีแล้ว
ผลหลายๆอย่างเนี่ยยังไม่สามารถตอบได้แน่ชัดว่า

ในการที่จะควบคุมตลาดค้างาช้าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้เนี่ยก็จะเป็นโอกาส
ถือว่าเป็นจุดเริ่มที่ทางรัฐบาล
แล้วก็สังคมไทยต่างจะต้องมาตระหนักถึงว่า

แนวโน้มของโลกทุกคนอยากจะมุ่งไปทางที่จะแก้ไขปัญหานี้
โดยการที่จะยุติการค้างาช้างโดยสิ้นเชิง
เพราะฉะนั้นเนี่ยสองทางสำหรับรัฐบาลไทยตอนนี้คือ

มาตรการต่างๆทางกฎหมายที่ออกมาเนี่ย
มันสามารถควบคุมและจะไม่มีงาช้างผิดกฎหมาย
ในประเทศไทยควบคุมได้จริง
มีผู้กระทำความผิดที่ถูกจับกลุ่ม
ถูกดำเนินคดีและถูกลงโทษจริง
หรืออาจจะถึงเวลาที่จะต้องพิจารณาเปลี่ยนแปลงจุดยืนทางนโยบายว่า
ประเทศไทยอาจจะต้องค่อย ลดตลาดการค้างาช้างลง
และดำเนินไปถึงจุดที่จะไม่มีการค้างาช้างในประเทศอีกต่อไปค่ะ
ทั้งนี้ช้างแอฟริกาเป็นหนึ่งในสัตว์ป่าคุ้มครองของไทย
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อย
ทำให้ทางการสามารถดำเนินคดีกรณีค้าและครอบครองงาช้างแอฟริกา
ที่ได้ลักลอบนำเข้ามาในประเทศ
ขณะที่พระราชบัญญัติงาช้างปี สองพันห้าร้อย
กำหนดให้มีการแจ้งและขออนุญาตครอบครองผลิตภัณฑ์
ที่ทำจากงาช้างของผู้ค้าและผู้บริโภคทุกคน
เพื่อควบคุมตลาดงาช้างที่ถูกกฎหมายในประเทศ
ที่ต้องมาจากช้างบ้านเท่านั้น ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน